ละครเนี่ยไม่รู้จะหลุดผังอะไรยังไงหรือเปล่านะคะ
ถ่ายกันไปเสร็จแล้วปิดกล้องกันไปเรียบร้อยแล้ว
แต่ตอนนี้ผู้จัดก็ยังนอนหนาวร้อนอยู่เหมือนกัน
ด้วยกระแสก่อนหน้านี้อย่างที่บอกไป
พระเอกขนาดณเดชน์คุกิมิยะเนี่ยยัง
ได้รับผลกระทบไปด้วยเลยนะคะมันเป็นผลพวงดราม่ามาแบบปฏิเสธไม่ได้จริง
เพราะว่าชาวเน็ตเนี่ยมีการขู่แอนตี้นะบอกแบนละครเรื่องที่แมทพิรณีเล่นนะครับ
แม้ว่าจะรักณเดชน์มากแค่ไหนก็จะไม่ดูเรื่องนี้
ว่าอย่างนั้นนะคะล่าสุดแววมาว่าพี่เอสุภาชัยเนี่ยสายตรงถึงพี่หน่องอรุโนชาเลย
กลัวว่าจะเกิดปัญหาไฟลามทุ่งอย่างที่บอกไปว่าจะกระทบเรื่องกับเด็กในสังกัดณเดชน์
คุกิมิยะทั้งในเรื่องของภาพลักษณ์เรื่องสปอนเซอร์ต่างพอละครออนไงคุณ
โฆษณงโฆษณาตัวนั้นตัวนี้จะพุ่งเข้าหาดาราใช่ไหมแล้วถ้าเกิดแบบนี้เนี่ย
ณเดชน์จะงานหดงานหายหรือเปล่านะคะ

หลังจากละครปิดกล้องไปเมื่อวันก่อนด้วยค่ะ

เอาไปฟังณเดชน์หน่อยจ้ะ
อันนี้ไม่ทราบว่าพี่เอโทรหาหรือเปล่าครับผม

อะไรพี่หน่องไม่ได้บอกอะไรผมเลยปิดกล้องแล้วปิดเมื่อวันเนี่ยเมื่อวานนี้เอง โล่งเลยครับผมทำงานกันแบบช่วงท้ายๆท้ายๆเดือนนี้ทำงานกันถึงตีสี่ตี

ผมผมไม่ค่อยเก็บมาคิด

มันมันไม่ไม่ใช่แบบว่าเรื่องที่ต้องมานั่งจับเข่าคุยอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวแล้วพี่แมทเขาก็ตั้งใจทำงานของเขามากอยู่แล้วนะครับผม
แล้วก็อยากให้ดูฝีมือการแสดงของเขาในเรื่องนี้มากกว่าครับผม

แต่ว่าส่วนตัวผมผมก็ให้กำลังใจทุกคนอยู่แล้ว
อยากขอบคุณกับแฟนๆนะคะที่รอชมละครเรื่องนี้อยู่

เราไม่ได้มีการเลื่อนฉายเนื่องด้วยเหตุปัจจัยใดทั้งสิ้นนะครับผม

เราก็เลยจะต้องออนแอร์อีกประมาณ สองถึงสาม เดือน
ไม่เลื่อนไม่ยก
เดี๋ยวรอฉายกันเลยกับละครเรื่องนี้นะคะ
ฉันว่าเป็นกำลังใจกับคนทำงานในส่วนอื่นดีกว่า
อย่างที่บอกไปถ้าเกิดว่าคุณไม่ชอบนางเอกส่วนตัว
แต่นักแสดงคนอื่นเขาก็ทำเต็มที่กับเรื่องนี้เหมือนกัน

แล้วก็นักแสดงทุกคนแหละเอาว่าดูกันไปแบบสบายใจแล้วกัน
ถือว่าเป็นดูละครเรื่องหนึ่งนะคะคุณค่ะ

บางกระแสเขาบอกว่าเออรอดูไม่เกี่ยวกับพระเอก
นางเอกเพราะว่าเนื้อเรื่องมันมาดีอยู่แล้ว
เดี๋ยวรอดูเรตติ้งแล้วกันว่าคนดูจริงหรือเปล่า